คุณผู้ชมคะหลังจากปิดปรับปรุงมาเป็นเวลาหนึ่งปี
อยากจะเชิญชวนกันนะคะดิฉันขับผ่านแถวนั้น เป็นยังไง?
โอ้โหแอบเห็นแอบเห็นว่ายิ่งใหญ่อลังการมากคุณผู้ชม

ที่กำลังจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
หรือสนามทดลองพลังอำนาจแห่งความคิดสร้างสรรค์
ด้วยการออกแบบตกแต่งทั้งภายในและภายนอกที่เก๋
ความพิเศษของมันคือว่ามันเป็นสนามทดลองนะครับ
ค้นพบสิ่งใหม่นะครับได้แสดงไอเดียใหม่นะครับ
ผ่านสินค้ากว่าทั้งหมด ห้าพัน แบรนด์นะครับ
นักออกแบบระดับโลกชาวญี่ปุ่น
มาร่วมจัดนิทัศกาลครั้งแรกในประเทศไทย
ครอบคลุมพื้นที่ สี่หมื่น ตารางเมตร ด้วยเงินลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาท
หลังเปิดให้บริการจะมีลูกค้ามาใช้บริการ หนึ่งแสน คนต่อวัน